ไปดูอีกคลิปเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เรื่องของคนหัวร้อนทะเลาะวิวาทกันกลางที่สาธารณะเลยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เขตพระขนงกรุงเทพมีชายคนนึงเนี่ยเดินไปชกชายอีกคนนึงที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยจนบาดเจ็บนะคะ
หลายคนอาจจะได้เห็นคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันมาบ้างแล้ว
คือเข้าไปต่อยกันอย่างนี้เลยกลางแจ้งแบบนี้เลยนะคะเหตุการณ์นี้

ก็ถูกนำมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ชื่อข่าวด่วนคลิปเด็ด เฟซบุ๊ก สอง
เหตุที่ซอยสุภาพงเขตพระขนงกรุงเทพ
โดยประกาศชาวพระขนงชายในคลิปอยู่เหนือกฎหมาย
กระทำดังกล่าวในคลิปทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่ถูกดำเนินคดี

แฮชแท็กไม่ควรใช้ความรุนแรงบ้านเมืองมีกฎหมาย

โดยผู้เสียหายก็ได้รับบาดเจ็บดวงตาเขาบวมเลยเนี่ย ดูสิคะอาการของผู้เสียหาย เขาได้รับ
ผลกระทบกับการดำเนินชีวิตแน่นอนนะคะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยเดินทางไปที่เกิดเหตุ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสี่ กรกฎาคมแล้วค่ะ
ช่วงประมาณเย็นก็คือห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นเนี่ย
ชายคนที่ก่อเหตุทะเลาะกับภรรยาแถวตรงจุดนั้นอยู่แล้ว
ขณะจะเดินออกจากซอยคอนโดที่พักอาศัย
ก็จูงลูกสาวอายุประมาณสี่ถึงห้าขวบออกไปด้วย
จังหวะเดียวกับที่ผู้เสียหายที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเลี้ยวมาพอดี
ชายคนดังกล่าวคิดว่ารถจักรยานยนต์มาเฉียวลูกสาว
ทั้งที่คนในเหตุการณ์หรือแม้แต่ตัวลูกสาวเองบอกว่าไม่ได้โดนเฉียวนะ
แต่ชายคนนั้นคือหงุดหงิดอยู่แล้วอะค่ะก็บันดาลโทษะเลย
แล้วก็ไปต่อยที่หน้าผู้เสียหายหลายครั้ง
แถมยังแย่งหมวกกันน็อกในมือชายผู้เสียหายเอาไปตีเข้าที่หน้าเขาเนี่ย
จนเป็นแผลแตกเลือดอาบเลยนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ทนไม่ได้ก็พยายามจะเข้าไปช่วยจับแยก
ซึ่งล่าสุดตัวผู้เสียหายยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิพารามนะคะ
นอกจากนี้ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้เสียหายเนี่ยก็อาศัยอยู่บริเวณนั้น

อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีหน่อยค่ะ
ดูสิคะผู้เสียหายอาการหนักอยู่นะ
ใจเย็นกันหน่อยนะคะใช้รถใช้ถนนก็พยายามพูดคุยด้วยเหตุผลกันอีกสักนิดนึงก็น่าจะดี